เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีน
เท้าเอวินตาเขียวปัด
คุณผู้ชมเพลงนี้ฮิตมากนะคะยุค เก้าสิบ
ทุกคนเนี่ยเท้าเซลเพราะว่าเท้าเซลตามเพลงเลย

เพลงมันเป็นยังไงไปย้อนฟังต้นฉบับเขาดีกว่าฟังหน่อยค่ะ
หลังจากที่พวกเธอเนี่ยค่ะต่างแยกย้ายซ้ายขวากันไปทำงานต่างค่ะ
งานนี้นะคะพวกเธอก็ถูกแฟนบ่นคิดถึงกันมาก
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะสาวออมบูเบอรี่หนึ่งในสมาชิกของวงค่ะ
โพสต์ภาพสามคนเนี่ยค่ะสามสาวรวมตัวกันค่ะ

กับข้อความที่บอกว่าคิดถึงกันใช่ไหมรอหน่อยนะคะ
เร็วนี้ทำเอาแฟนคลับบอกฉันลองกรี๊ดเลย

ล่าสุดนะคะเชื่อว่าแฟนของสามสาวบูเบอรี่ต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ
เพราะว่าในเพจอาสยามิวสิกค่ะได้ไลฟ์สดเนี่ยค่ะ
สามสาว กลับมารวมตัวกันรอบหลายปีคุณผู้ชมนะคะพูดคุยกันเอิกอาร์ค่ะอุ๊ยยังสวยน่ารักกันเหมือนเดิมเลยอะ
ก็พูดถึงเพลงฮิตในตำนานค่ะซึ่งสาวโบเนี่ยเธอก็บินกลับมาจากประเทศสิงคโปร์เลยค่ะ

ที่นั่งด้านล่างเนี่ยค่ะเธอมุ่งมาสู่ตึกอาร์เอสเลยนะคะ ตั้งใจเลยนะเนี่ย
ทางด้านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะสายตรงหาสาวออมเลยค่ะ
สอบถามว่าเตรียมจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวบอกว่าพี่เร็วนี้แหละค่ะ
ที่สำคัญนะคะครั้งนี้เป็นการหวนกลับมารวมตัวกันในรอบเก้าปีค่ะ

บูเบอรี่กลับมาแล้วแล้วก็ต้องกรี๊ดเลยเนี่ย
ขนาดถ่ายรูปยังถ่ายรูปหน้าตึกเฮียฮ้อเลย
รวมตัวกันนะคะเนี่ยเราเริ่มเท้าเอวิวแล้วนะคะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันนะคะ

จะวีนใครอีกหรือเปล่ารอดูกันนะคะ ค่ะ